สวีทยังไงไม่รู้นะคะแต่ว่าคู่นี้ต้องร้องเพลงก่อนค่ะ

ความรักความรักเจ้าขาอยู่ก็มาไม่ทันตั้งตัว
เป็นเพลงแรกที่ถูกคีย์ค่ะแม่
ฉันตั้งใจมากเพลงนี้นะคะ
ไม่ทันตั้งตัวไม่เป็นไรแต่ตั้งกล้องทันนะคะ
คู่นี้เลยค่ะบอยปกรณ์กับน้องเฟย์
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวดิฉันให้ดูคลิป
มันมีหลักฐานยืนยันนะคะแม้จะว่าจะยังไม่เป็นแฟน
แต่ภาพก็เป็นหลักฐาน มีคนถ่ายทัน
เธอชิดใกล้ กุมมือกันไว้ ในวัน

คุณผู้ชมหลักฐานมัดตัวโมเมนต์นี่มัดใจจริงค่ะ
เห็นแค่แผ่นหลังเนี่ย เอฟ ซี รู้ทันทีเลยนะคะ

เขากวักเรียกกันแบบเบา

คลิปนี้เนี่ยมีชาวเน็ตท่านหนึ่งถ่ายเอาไว้ค่ะ

ด้วยความที่เราแบบสายส่องอะนะคุณผู้ชม

คือเช็คอินอยู่ที่กระบีกับแก๊งเพื่อน
ส่วนเฮียบอยเนี่ยยังลงไอจีแต่งหน้าแต่งตาทำผมทำงานกันอยู่เลย
ไม่รู้ว่ากองเชียร์ที่รอรูปคู่เนี่ยจะสมหวังหรือเปล่านะคะ
แต่ที่แน่ค่ะถ้าเฮียบอยแฮปปี้แฟนคลับก็แฮปปี้
เพราะอย่างที่ทราบหนุ่มบอยนะคะทุกคนก็บอกแล้วนะคะ
รีบมีแฟนเถอะแม่ก็ถามทุกวันรีบเมื่อไหร่จะมีหลานเนาะ
เฟย์เขาน่ารักสดใส จริงคือแบบไม่รู้นะว่ามีความรักหรือเปล่า

ล่าสุดเล่นเอ็มวีนะโอ้โหน่ารักมากจริงนะคะ
แล้วน้องก็วัยใสวัยใสจนเราไม่คิดว่าเขาเป็นกามิกาเซ่มาก่อนนะนะโอ้ ค่ะแต่ก็เข้าใจนะว่าถ้าเกิดว่ายังไม่เปิดตัวเนี่ยด้วยความว่ากดดันไงอาจจะรู้สึกเกร่ งๆเพราะว่าหลายคนคาดหวังว่าเอ๊ะค่ะอืม ใช
ใช่แน่เลยก็จะรอดูความเคลื่อนไหวของเฮียบอยแล้วก็น้องเฟย์เอาเป็นว่าค่อยเป็นค่อยไปเราก็จะขอแบบว่าเผือกอยู่ห่างๆ